ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับชุดใหญ่
หลังจากที่ซ้อมกันอย่างหนักนะครับช่วงนี้นอกจากซ้อมแล้ว
ด้วยพละกำลังกายได้พลังใจก็ต้องได้ตอนนี้เดินทางไปทำบุญ
นะครับเสริมกำลังใจกันนิดนึงนะครับ
ก็ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับชุดเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย
เดินทางไปทำบุญไหว้พระเก้าวัดเลยนะครับ
ที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยาซึ่งมาดาแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ
จากการทีมก็กล่าวว่าตอนนี้ทีมซ้อมหนักนะครับ
จึงอยากให้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับถือเป็นการสร้างเสริมกำลังใจในแบบชาวพุทธ
และในสิ้นเดือนนี้จะพาทีมไปเข้าแคมป์สองวันหนึ่งคืนที่ไล่ใจยิ้ม
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยมีทีมงานด้านจิตวิทยาที่มีประสบการณ์คอยดูแล
ภายใต้การสนับสนุนจากสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ทางนี้ทีมเคยไปที่นี่มาแล้วนะครับก็อยากจะไปอีกนะครับ
เพื่อที่จะกระตุ้นให้ทุกคนสร้างความสามัคคีก่อนที่จะถึงศึกชิงแชมป์เอเชีย
รายการนี้สำคัญจริงนะครับเพราะว่าเราจะคัดไป นะครับ ฟุตบอลโลก
ก็สำหรับทัพชาวาแก้วนะครับก็มีคิวเก็บตัวที่เกาหลีใต้นะครับ
สองสัปดาห์ในช่วงต้นเดือนมีนาคมซึ่งก็จะมีเกมอุ่นเครื่องสามนัดด้วยกันนะ
ครับ จากนั้นครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจะอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟาเดย์นะครับ
กับทีมชาติออสเตรเลียก่อนที่จะเดินทางไปจอแดนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเลย
เพื่อเป็นการปรับตัวก่อนที่จะลงเกมแรกพบกับจีนนะครับในวันที่ หก เมษายน
นัดแรกนี่นัดสำคัญเลยนะครับจากนั้นนัดที่สองจะเจอกับจอแดนครับ
ในวันที่เก้าเมษายนแล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มพบกับฟิลิปปินส์
ในวันที่สิบสองเมษายนพูดแบบนี้แล้ว
นัดแรกกับนัดที่สองถือว่าสำคัญมากเลยนะครับ